ตอนนี้เราเริ่มสั่งหมูกระทะในแบบกล่องสุ่ม

ก็คือเราไม่ได้มีโอกาสเลือกให้ทางร้านจัดมา
คือดิฉันเห็นก่อนจะเป็นหมูกระทะจะเป็นอาหารทะเลแบบกล่องสุ่ม
จ่ายตังค์ไปสมมุติห้าร้อยหกร้อยก็จะได้อาหารทะเลเยอะ

บาทแบบนี้ก็อาจจะมีอะไรอยู่ในกล่องสุ่มทั้งหลายแหละ
จะเป็นหมูบ้างปลาหมึกเป็นกุ้งอะไรก็แล้ว
แต่แล้วแต่ทางร้านจะจัดให้นะฮะเป็นชุดเป็นชุดให้เรานะครับ
แต่เขาบอกว่าแหมสั่งกล่องสุ่มมา
เราก็นึกว่าจะได้กินอะไรที่แบบมันดี

สี่สุ่มห้าเลย เดี๋ยวก่อนนะสุ่มที่ว่านี่คือสุ่มสี่สุ่มห้า
อาหารแบบสุ่มสี่สุ่มห้าจัดมาได้ยังไง
พอเปิดออกมาปุ๊บนะตกใจ
ทั้งหมดไม่ตรงปกเลยนะฮะไม่ตรงปกนะฮะ
โพสต์ระบายหลังจากสั่งชุดหมูกระทะมาทานที่บ้าน
แต่ปรากฏว่าที่ร้านเนี่ยตอนแรกนะ
โอ้โหโชว์รูปออกมาซะสวยงามสวยเลยนะครับ
แล้วก็พอได้มาจริงมันเป็นซะแบบนี้นะครับ
โดยการโพสต์ระบุข้อความว่ากล่องสุ่ม
ในเพจของกินป๊าดเลือกไม่ถูกเลย
ว่าแล้วจะตรงปกไหมลองดูของที่ได้สิ
ขอชี้แจงก่อนเด้อกล่องสุ่มที่ได้มานี้
เราเข้าใจว่าของแต่ละอย่างมันก็ราคาแพงอยู่
ไหนจะค่ากล่องไหนจะค่าหมูหมึกน้ำแข็งปลาดอลลี่
แต่ที่เอามาโพสต์เนี่ยไม่ใช่ว่าได้ของน้อย
แต่เพราะว่าแม่ค้าคนขาย
นางไม่ได้ใช้รูปสินค้าของตัวเองในการโพสต์ อืม
สิ่งที่ได้มามันไม่ตรงปกไม่ตรงกับรูปที่นางโพสต์เลยนะครับ
ใช้รูปของร้านอื่นในการโพสต์รับออเดอร์
ซึ่งไม่ตรงปกกับของที่ได้รับ
ทีนี้ครับมีคนอื่นสั่งก็ได้แบบนี้เหมือนกัน
ไม่ใช่ว่ากล่องสุ่มแล้วเราจะได้แค่แบบนี้นะคุณนะ
กล่องสุ่มเราก็อยากจะได้อาหารที่มันดี ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อย่างที่บอกไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
เราสั่งไป สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็กะว่าเออโอเคแม้ว่าจะราคาไม่สูง
แต่ขอให้มันคุ้มซะหน่อยนะครับ
พอได้ของมาแบบนี้บอกว่าอยากจะคืนของเลย
อยากจะคืนของเลยนะครับ
นี่แหละครับต่อมาเจ้าของเพจกล่องสุ่มหมูกระทะพุ่งแหก
ที่ถูกนำรูปภาพมาโพสต์ไว้แบบนี้นะฮะได้ออกมาชี้แจงคุณ
ออกมาชี้แจงบอกว่ารูปภาพนี้ไม่ใช่ของจากทางร้านที่ส่งไปนะครับ
กล่องของทางร้านเนี่ยจะเล็กหน่อย มีแค่กล่อง สาม กิโลกรัมกับ ห้า กิโลกรัม
แต่ใช้รูปเรามาแอบอ้างในการขายครับ
คือก่อนหน้านี้มีคนสั่งกล่องสุ่มสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปอธิบายอะไรมาแบบนี้
แล้วก็ทางร้านเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่รูปของทางร้านเขามั้ง
แต่ทำไมถึงเอามาโพสต์กันไว้แบบนี้
เรื่องนี้ยังงงอยู่นะ งงอยู่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ

ว่าเขาจะมีการตรวจสอบเรื่องของอาหารที่ขายในลักษณะกล่องสุ่มแบบนี้อย่างไรนะครับ
หรือว่าใครเคยมีประสบการณ์นะคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกกันก็ได้ค่ะ
บอกกันหน่อยประสบการณ์กล่องสุ่มของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นยังไง
ก็เอาเป็นว่าทางคนที่เป็นลูกค้าเขาก็บอกเขาได้มาจากร้านจริง
ส่วนโพสต์ไปแล้วทางร้านบอกไม่ใช่ของร้านเขานะครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าจากร้านไหนอะไรยังไง
แต่เขามีการเตือนกันในเพจเกี่ยวกับเรื่องของหมูกระทะกันเยอะแยะเลยนะฮะ